เอาฟ้าทลายโจรมาตากแห้งทำเป็นแคปซูลขายค่ะแต่ก็ต้องเตือนคุณผู้ชมนะคะ
ว่าเดี๋ยวนี้มีฟ้าทลายโจรปลอมกันด้วยตรวจสอบให้ดีเลือกซื้อให้ถูกต้อง
โดยมีออยกำกับด้วยนะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
เรื่องของการดูแลสุขภาพและเรื่องของสภาพอากาศมันไปด้วยกันค่ะคุณผู้ชม
เชื้อโรคก็จะเติบโตได้ดีในสภาพอากาศที่มีความชื้นยิ่งช่วงนี้ฝนตกหลายพื้นที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ
ในช่วงนี้ค่ะแล้วก็ยาวไปตลอดจนถึงสุดสัปดาห์นะคะฝนยังคงจะตกมากบริเวณภาคเหนือภาคอีสานรวมถึงภาคใต้ด้านฝั่งตะวันตก
รวมทั้งมีคลื่นสูงกันด้วยค่ะปัจจัยหลักๆในช่วงนี้ยังมาจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้คือลมมรสุมประจำฤดูฝนนั่นเอง
หอบพัดเอาความชื้นขึ้นมาความชื้นบนฝั่งบนฝั่งทะเลเนี่ยนะคะมีความชื้นมากกว่าบนบกเพราะฉะนั้นเมื่อบกร้อนเจอกับชื้นจากทะเลก็เลยก่อตัวเป็นเมฆฝนตกลงมานั่นเองนะคะ
พื้นที่ไหนบ้างเราดูจากโมเดลจำลองนี้ค่ะคุณผู้ชมสีขาวขาวคือกลุ่มเมฆจะเห็นว่าก็มีกระจายประปรายทั่วไทย
ถ้าสีเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเหลืองฟ้าฟ้าเขียวเขียวนั้นแปลว่าหนักมากจากโมเดลนี้จะเห็นถ้าว่าทางด้านตะวันตกแถบจังหวัดตาก
ส่วนฝนตกที่ไหนบ้างขอย้ำเป็นพื้นที่คร่าวๆกว้างๆนะคะคือภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบนแล้วก็ภาคใต้ตอนบน
นับตั้งแต่พังงาขึ้นไปแล้วก็ตามแนวทางด้านตะวันตกของประเทศนั่นเองนะคะ
ส่วนมากแล้วฝนก็จะตกในช่วงบ่ายค่ำเย็นเป็นช่วงเวลาที่พื้นที่บนบกเนี่ยสะสมความร้อน
เมื่อลมมาปะทะก็ทำให้เกิดฝนตกในช่วงเวลาดังกล่าวค่ะ
ส่วนคลื่นยังคงเตือนพ่อแม่พี่น้องชาวเรือนะคะว่าตั้งแต่พังงาขึ้นไปแล้วเนี่ยคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
เรือเล็กงดออกเรือในระยะนี้ไปก่อนค่ะและแน่นอนค่ะฝนที่ตกในช่วงนี้ก็ทำให้หลายพื้นที่ในจังหวัดภาคใต้เกิดน้ำท่วม
อย่างพื้นที่จังหวัดตรังค่ะคุณผู้ชมอยากจะให้ได้ไปดูกันหน่อยเนี่ยค่ะน้ำไหลหลากมาแบบนี้นะคะ
กันอย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชมว่ายังคงมีอย่างต่อเนื่อง
มวลน้ำจากป่าเทือกเขาบรรทัศน์ไหลทะลักทั่วหมู่บ้านในตะบนปะเหลียนค่ะ
ชาวบ้านกว่าร้อยหกสิบครัวเรือนได้รับความเดือดร้อนน้ำหลากท่วมสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตร
บางจุดที่เป็นที่รุ่มต่ำสูงหนึ่งเมตรเลยนะคะ
เลี้ยงอย่างเช่นเป็ดไก่ก็ถูกกระแสน้ำพัดพาหายไปเลย
บางส่วนไหลไปตามกระแสน้ำก็ล้มตายกันเป็นจำนวนมาก
ชาวบ้านบางคนบอกว่ามีคนที่กักตัวโควิดด้วยถูกน้ำท่วมออกไปไหนไม่ได้
ก็ต้องอยู่ในน้ำอยู่ในบ้านท่ามกลางที่น้ำท่วมแบบนี้
ส่วนที่ฉะเชิงเซาค่ะชาวบ้านบางเตยอำเภอเมืองร้องเรียนมาบอกว่า
ท้ายหมู่บ้านนั้นมีนกหลากหลายสายพันธุ์นับหมื่นตัวบินว่อนแบบนี้ค่ะ
มาทำรังในป่าเรียบทางรถไฟแล้วก็ออกบินหาลูกหาหลานเป็นจำนวนมาก
สิ่งที่ตามมาคือส่งเสียงดังและถ่ายมูลเลอะเทอะส่งกลิ่นเหม็น
ก็ทำความเสียหายให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยชี้เลยชี้เป้าเลยนะคะ
บอกว่ายังไงบ้างบอกว่านกเนี่ยไปเก็บกินเมล็ดข้าวในนาถ่ายมูลลงบ่อกุ้ง
ชาวบ้านคนที่เลี้ยงปลาก็ได้รับความเสียหายกันไปเขาบอกว่าเดือดร้อนแบบนี้มานานหลายปีแล้ว
ไม่รู้จะแก้ไขยังไงก็วอนหน่วยงานหรือใครที่มีส่วนช่วยในการดูแลดูแลกันด้วยนะคะ
สภาพอากาศต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะติดตามกันอีกครั้งในรู้ก่อนร้อนหนาวช่วงเย็นค่ะ
ช่วงนี้ดิฉันไปเก็บฟ้าทลายโจรก่อนออเดอร์เยอะมากจริงสวัสดีค่ะ